ช่วงนี้เนี่ยหลายพื้นที่อากาศหนาวเย็นลงนะคะ
แต่ว่าบางพื้นที่ก็เริ่มเข้าสู่เรื่องของหน้าแรงแล้ว

เขาบอกว่าน้ำไม่พอที่จะทำนาในฤดูปลูกนาปรัง
ก็เลยทำพิธีเลี้ยงผี
ปู่ตาเพื่อขอให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล
ไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมคะ
เครื่องเส้นไหว้เยอะแบบนี้ค่ะ
ชาวบ้านสุขสวัสดิ์ตำบลหลุบอำเภอเมืองจังหวัดกาลสินนะคะ
นำเครื่องเส้นไหว้ประกอบไปด้วยไก่ต้มทั้งตัว
ข้าวเหนียวเหล้าขาวของหวานไปวางหน้าสารปู่ตา
ทำพิธีเลี้ยงผีหรือเลี้ยงเจ้าที่เจ้าทาง
ปกปักคุ้มครองคนในหมู่บ้าน
ให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะตามความเชื่อโบราณค่ะ
โดยมีเท่าจ้ำหรือนายจิตกรดนรัฐ
เป็นผู้นำทำพิธี
เท่าจ้ำจิตกรบอกว่าพิธีเลี้ยงสังเวยผีปู่ตาเนี่ยนะคะ

ซึ่งต้องทำเป็นประจำทุกปีขัดไม่ได้เลยนะ
ถ้าปีไหนไม่ทำเนี่ยก็จะเกิดเพศภัยในหมู่บ้าน

ปีนี้ชาวบ้านเริ่มประสบกับปัญหาภัยแรงกันแล้วนะคะ
คือปกติทุกปีในช่วงนี้
ชาวบ้านจะเริ่มทำนาปรังได้แล้ว
แต่ปีนี้ยังทำไม่ได้เลยนะคะเพราะน้ำไม่มีทางเขื่อนเนี่ยยังไม่ได้มีการส่งน้ำมาให้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยต้องหันมาปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยแทนค่ะแล้วก็ประเพณีการเลี้ยง
ผีปู่ตาเนี่ยก็เพื่อขอพรให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลนะคะ
จะได้มีน้ำเพียงพอไม่ขาดแคลน
ซึ่งก็ถือว่าเป็นความเชื่อของชาวบ้าน
ที่เขาปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณนะคะ